โยมผู้หญิงคนหนึ่งนะถือมือถือไปเลย

หลวงพี่หลวงพี่มาถีบน้องหนูทำไม

แต่ไอ้มาถีบอกน้องเนี่ยโอ้โหหลวงพี่ทำได้ยังไง

คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้ก่อน
ที่โยมผู้หญิงบุกเข้าไปในวัดนะครับ
แล้วมาไล่เลียงเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะฮะ
มันแล้วมันสมองไม่ค่อยดีด้วย มันโกหกอะไรของพี่มันก็
หลวงพี่เตะหน้าอกมัน แล้วเรื่องมัน
ไม่ใช่เรื่องของหลวงพี่ด้วยมันเป็นเรื่องของเขา อ้าวหลวงพี่เป็นอะไรกับเขา นั่นแหละเรื่องของพี่
หลวงพี่เป็นพระด้วย มันไม่สมควร พูดอย่างนี้ไม่ถูกครับ ไม่ถูกยังไง
คะ งั้นให้มันรอเลยเดี๋ยวผมไปเรียกเจ้าของบ้านมาแล้วเอาตำรวจมามาเอามัน ที่จริงอะให้ให้เจ้าของบ้านทำมันก็ได้หลวงพี่ไม่ควรสมควรไปทำมันอะ ถามตัวมันอะ ว่ามันอะจะเอายังไงตอนที่ตำรวจมามันพูดว่ายังไง แล้วมันสติไม่ดีพี่หลวงพี่ต้องเข้าใจมันสติไม่ดี

พอฟังคลิปเท่านี้เราก็อยากรู้นะ
เรื่องมันเกิดจากอะไรกันแน่

มันเกี่ยวอะไรกับเจ้าของบ้านที่อยู่ข้างวัด

ใช่ฮะนี่เป็นคลิปบางช่วงบางตอน

ทวงถามคำตอบจากหลวงพี่
พระลูกวัดรูปหนึ่งที่วัดบางแพรกใต้จังหวัดนนทบุรีนะฮะบอกว่าทำไมหลวงพี่เนี่ยต้องไป
ตีมันด้วยไอ้ตีเนี่ยหนูไม่ว่าเลยแต่ว่าน้องหนูมันสติไม่ดีน้องหนูไปทำอะไรจนหลวงพี่เนี่ยถึงขนาดต้องถีบอกน้องหนู

ก่อนที่จะมีการไปแจ้งความ
ที่สพเมืองนนทบุรีด้วยนะฮะ

ตีจนก้นเป็นลายแบบนี้

เหมือนไม้เรียวตีเด็กเลยนะครับ

แต่ถีบอกเนี่ยหนูไม่ยอมนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็สนใจเรื่องนี้

ก็ได้มีการไปเจอกับผู้ที่บาดเจ็บเนี่ยคุณ
ที่ถูกพระท่านตีจนก้นเป็นริ้วเป็นลายแบบนี้นะครับ
ใช้ชื่อว่านายหนึ่งแล้วกันนามสมมุตินะฮะ
นายหนึ่งเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าเกิดเหตุช่วงเย็นของวันศุกร์ที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ผมยอมรับครับว่าผมเนี่ยแอบปีนเข้าไปที่บ้านของคุณลุงคนหนึ่ง

เจ้าของบ้านหลังนั้นเป็นคุณลุงนะครับ

แต่ไม่ได้มีเจตนาจะไปขโมยของหรือไปทำร้ายใคร

แค่ไปปีนเล่นตามภาษา

ก็ถูกพระหรือว่าหลวงพี่เนี่ย

และยังได้ถีบเข้าที่หน้าอกหลายครั้ง

ไม่รู้จะขอความช่วยเหลือจากใคร
พระรูปที่ก่อเหตุก็บอกเพียงว่า
ตีไปเพราะอยากสั่งสอนแค่นั้นนะโยมนะ

พระกิติศักดิ์ซึ่งเป็นพระที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
พระเองท่านยอมรับบอกว่าก็เป็นคนตีจริง
แต่ยืนยันไม่ได้ถีบหน้าอกของโยมนะนะ
ส่วนสาเหตุที่ทำไปเพราะว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ระหว่างที่พระท่านกำลังปิดหน้าต่างวิหาร
ก็เห็นว่าน้องหนึ่งเนี่ย
ปีนขึ้นไปที่กำแพงบ้านของโยมที่รู้จักกัน
เนื่องจากโยมคนนี้มีบ้านติดกับวัด
และทีนี้ก็สนิทกับโยมที่เป็นเจ้าของบ้านเหมือนกัน

โยมเคยมาพูดแล้วก็บอกว่า
พระท่านฝากดูแลบ้านหน่อยนะอะไรอย่างนี้
พระท่านก็เป็นคนที่คอยเป็นหูเป็นตาดูแลบ้านให้เหมือนกัน
เพราะบ้านติดกับวัดแบบนั้นนะครับ
และทีนี้ก็เห็นนายหนึ่งปีนเข้ากำแพงบ้าน
ก็เลยไปต่อว่าต่อว่านายหนึ่ง
จนกระทั่งโยมเจ้าของบ้านมาถึง
โยมเจ้าของบ้านก็บอกเอาไงดี
งั้นก็ลงโทษซะลงโทษซะนะครับ
แล้วก็ตำรวจสายตรวจก็ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดี
ทีนี้นายหนึ่งบอกว่าไม่อยากถูกจับยอมที่จะให้ลงโทษ
นายหนึ่งบอกไม่อยากถูกตำรวจจับ
ก็ยอมให้พระท่านลงโทษ
พระท่านก็เลยใช้กิ่งไม้ตีก้นไปไม่กี่ครั้ง

เดี๋ยวนะรอยนั่นคือไม่กี่ครั้งใช่ไหมคะ
แต่เป็นรอยโอ้โหรอยเยอะเหมือนกันนะ
แต่พระก็ยืนยันบอกเป็นการสั่งสอนและลงโทษ
เพราะว่านายหนึ่งไม่อยากถูกจับนะครับ
แต่ทีนี้ฮะทางฝั่งของญาติของนายหนึ่งเนี่ย
ไปแจ้งความเอาไว้แล้วมันก็เป็นคดีใช่ไหมคุณ

ใช่ในส่วนเรื่องของคดีนี้นะฮะ
ตำรวจจะเรียกทั้งสองฝ่าย
คือฝ่ายพระและฝ่ายโยม
นี่เรียกมาแล้วนะเข้ามาพูดคุยกัน
ทั้งคู่เจรจากลายเกลี่ยกันอยู่ที่โรงพัก
สรุปแล้วทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้คุณ

จ่ายค่ารักษาพยาบาลจำนวน หนึ่งพัน บาท นะฮะ

ที่ขึ้นโรงพักก็เถียงกันเหมือนกันนะคุณฮะ ยังยังเถียงกันพอสมควร พระท่านก็บอกอ้าวก็ทำไปเพราะว่าเนี่ยโยมหนึ่งเนี่ยไปปีนบ้านเขาแล้วก็ไม่ อยากถูกจับก็ต้องลงโทษแบบนี้นะครับอันนี้ยังเถียงกันอีกเหรอคะ อืมครับ ค่ะ
สุดท้ายพระท่านก็ต้องจ่ายเงินชดใช้
แล้วก็เรียกว่าให้ค่ารักษาพยาบาล

ทีนี้ก็แยกย้ายกัน ฝ่ายหนึ่งกลับบ้าน แยกย้ายจบ